เมื่อบรรยากาศการลงทุนมีความไม่แน่นอนแบบนี้
เราจะวางแผนปรับกลยุทธ์การลงทุนอย่างไร

เราพูดคุยกันกับคุณสินธนันบุญยอด

และคุณทศพรโสพลเสถียรสุข
ผู้จัดการภาคนครหลวงหกธนาคารกรุงเทพนะครับ

ก็เมื่อวานนี้โอ้โหตลาดหุ้นไทย

ตอนเช้านี่บวกไปเยอะเหมือนกันนะครับ

เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยปิดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่จุดสี่สอง จุดนะครับ

ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่เก้า จุดนะครับ

ใช่เขาบอกว่าหุ้นยุโรปลง

ก็คือทุกคนยังกังวลในคาบสมุทรเกาหลี

ว่าเคลื่อนเรือนิดนึงก็มีข่าวแล้ว
แต่จริงแล้วต้องต้องบอกว่าวันนี้เนี่ย
ความกังวลต่างมันก็เริ่มยังมีอยู่แหละ
แต่ว่าที่เมื่อวานตัวดาวโจรลงเยอะเนี่ย
ก็เพราะเรื่องของผลประกอบการ ที่ออกมา อ่า

คิว หนึ่ง ของของบริษัทใหญ่ๆ ครับผม
ดังนั้นเนี่ยก็หุ้นก็ตกตกลงมาเนี่ยลงมาเท่าราคา

ที่ทุกคนคาดการณ์ว่าทุกอย่างจะดีเนี่ย มันไม่ใช่ละ อืม
สุดท้ายเนี่ยกำไรมันไม่ได้โตอย่างที่ทุกคนคิด

เพราะว่าในเรื่องของการลงทุนทุกคนจะมองภาพล่วงหน้าไปแล้ว

เพราะว่าหลาย ๆ อย่างมันทำไม่ได้ แต่ตอนนี้คุณทรัมป์เองก็พยายามที่จะทำทุกวิถีทาง ที่ทำให้นโยบายในการปฏิรูป อืม ครับ
ษีของเขาเนี่ยประสบความสำเร็จให้ได้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ นะครับซึ่งในกลุ่มของภาคธุรกิจทางอเมริกันเอง
เขาบอกว่าจริงมันติดปัญหาค่อนข้างเยอะนะ
เพราะฐานผลิตของสินค้าส่วนใหญ่ของทางอเมริกันเนี่ยนะครับ
ส่วนใหญ่นี้อยู่ในภูมิภาค อื่นๆทั้งนั้นเลย ถูกต้อง
ใช่แล้วงบประมาณต่างๆเนี่ยก็ยังหาไม่ได้
นี่คือประเด็นสำคัญเลยที่ทำให้คุณทรัมป์เนี่ยมีปัญหา

ใช่นะครับ กลับมาสู่บ้านเรานะครับ
บ้านเราใน ไตรมาส หนึ่งนี่จริงๆงบก็หลายท่านก็เริ่มมีอะไร บ้างครับ
หลาย ๆ บริษัทนี้ก็เริ่มเผยออกมานิด
แล้วก็เริ่มมีประกาศปันผลระหว่างปลายปีใช่ไหมใช่

บริษัทโดยส่วนใหญ่แล้วดีกว่าเงินฝาก
โดยส่วนใหญ่แล้วดีกว่าเงิน ฝากนะเท่าเท่า โดยส่วนใหญ่

โดยเฉพาะกลุ่มแบงค์นี่รู้สึกว่าเป็น star เลยนะ

แต่ในปีนี้นะครับไตรมาสหนึ่งนะครับ
งบหลายกลุ่มนี้ออกมาค่อนข้างอยู่ในเชิงบวกทั้งนั้นเลย

แต่ที่กลุ่มที่น่าจะผิดหวังนิดนึงก็คือ

ตอนนี้อาจจะอยู่ในเฟสที่ว่าต้องเตรียมลง
ใช่แล้วก็ต้องยอมรับว่าราคาหุ้นเนี่ย

เอาราคาราคาหุ้นกับผลผลตอบแทนผลประกอบการมาดูเนี่ย

นักลงทุนส่วนใหญ่ยังมองว่าแพงไปหน่อยนะครับ

ผลประกอบการในภายภาคหน้าก็ต้องติดตาม

ก็ไม่ต้องตกใจก็ยังสามารถโฮได้นะครับ
แต่ว่าเราอาจจะขาดทุนกำไร
แล้วก็รอไปกำไรเอาทีหลัง อ่า

ก็ยังอยู่ในปัจจัยสี่ใช่ไหม

เรื่องที่อยู่อาศัยก็สำคัญ นะครับ
ตอนนี้โครงการเนี่ยทุกหลายท่านบอกว่าอยากมีบ้าน
รัฐบาลเขาก็เลยจัดให้ ใช่

โดยใช้เงื่อนไขหรือสิทธิพิเศษที่รัฐบาลเนี่ยจัดการมาให้ นะครับ ใช่ ก็คิ
เข้าใจว่าประเด็นนี้น่าจะเป็นจุดหนึ่ง
ที่ทำให้เกิดการกระตุ้น การกลับมาภาคอสังหาริมทรัพย์
มีการเริ่มมีการซื้อขายคอนโดซื้อขายบ้านที่มากขึ้น
ซึ่งอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ทุกอย่างจะดีขึ้น

นะครับเพราะว่าในกลุ่มของบ้านเนี่ยเขาจะมีตัวเลขตัวหนึ่ง

ก็คือในกลุ่มของบ้านเนี่ยนะครับเดิมเนี่ยอยู่ประมาณ ติดอ่า

เขาบอกว่าสามไตรมาสย้อนหลังเนี่ยถือว่าค่อนข้างแย่

แต่หลายๆคนอาจจะไม่รู้สึก
เพราะว่าจริงแล้วต้องยอมรับว่า
ภาวะคอนโดเนี่ยหรือแนวเขาเรียกแนวดิ่งนะ
ในเส้นรถไฟฟ้าหรือในเมืองเนี่ยยังขายได้ดี
ก็คือกำลังซื้อของคนที่มีมีกำลังซื้อมากๆสูงๆเนี่ยยังมีอยู่
แต่ว่าสำหรับคนที่มีรายได้ไม่สูงมากนักเนี่ย
ซึ่งไม่สามารถซื้อคอนโดกลางใจเมืองได้เนี่ย
อันนี้เขายังไม่มีกำลังที่จะซื้อ
ดังนั้นบ้านประชารัฐน่าจะเป็นอันหนึ่งที่เพื่อ

ให้คนที่มีกำลังซื้อน้อยๆเนี่ย
สามารถเข้ามาจับจองอสังหาริมทรัพย์ได้ ใช่
ใช่นะครับเพราะว่าในกลุ่มของบ้านประชารัฐ
ทางรัฐเขาเริ่มปรับเกณฑ์แล้วให้หย่อนลงมาหน่อย

ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นในกลุ่มของผู้มีรายได้ไม่เกิน สองหมื่น บาท

มาดูบอกว่ารายได้ไม่ถึง สองหมื่น บาท แล้วเราจะไปซื้อได้ยังไง
เพราะถ้าเกิดถ้าเกิดมีบ้านนี่ก็ต้องมีครอบครัวใช่ไหมส่วนใหญ่

เรื่องวิธีการวางแผนทางการเงินนะครับเป็นยังไงบ้างครับพี่ทศ พุธที่แล้ว
เมื่อพุธก่อนๆใช่ไหมเราคุยกันบอกว่าเรามีสายนู่นสายนี่สายเปย์นี่ ครับผม
สายอินเทรนด์สายอยู่เพื่อกินสายเช็คอิน
แล้วก็เอาหลาย ๆ สายมารวมกันจำได้ไหม อ่า อ่านะครับ
ตอนนี้เราบอกว่าโอเคเรื่องค่าใช้จ่ายเราเรารู้แล้วว่าตัวเร็วเป็นยังไง
ตอนนี้ต้องเรื่องของการบริหารเงินแล้วนะครับ
อย่างแรกเลยเรามีสี่วิธีที่จะมาช่วยกันแนะนำนะครับ
อันแรกเลยบอกว่าเริ่มด้วยการวางแผนการใช้เงินก่อน
เพราะว่าเรารู้หมดแล้วว่ารายรับรายจ่ายเป็นยังไง
ใช้จ่ายรั่วตรงไหนอ่า เริ่มติ๊กรู้แล้วใช่ใช่ใช่ อย่างเออ

เงินเดือนเอาเป็นตัวตั้งก่อน ลบด้วยเงินออม อืม
สมมุติว่ามีเงินเดือนสองหมื่นอยากได้บ้านประชารัฐใช่ไหม
ควรจะออมก่อนต้องเริ่ม ออมต้องเริ่มออมไม่ใช่เอาไปจ่ายเลยนะ ควรจะเอาก่อนอืม
ออมเนี่ยอยากอยากน้อยๆอยากให้ได้คิดไว้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้

ใช่นะหลังจากนั้นลบด้วยไอ้ค่าใช้จ่ายรายเดือนพวกค่า
น้ำค่าไฟค่าบัตรเครดิตอะไรต่างที่เรามีเคลียร์ให้หมด
ก็คือเป็นอะไรที่จะต้องใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน

เราไปรูดเครดิตของบัตรเครดิตมาที่เรื่องเรื่องจำเป็นจำเป็นต่าง
ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ต่างๆเคลียร์ให้หมด
หลังจากนั้นเอาไปใช้ อ่านี่คือวิธีการแรก อืม
วิธีอันที่สอง ออมเงินเป็นประจำอย่างจริงจังอย่างที่บอก ครับ
ก็บอกว่าถ้าเกิดต้องสองหมื่นใช่ไหมออมสองพันอ่า

ใช่ต้องเป็นทุกเดือน ตอนนี้ตอนนี้มีอะไรหลายๆอย่างให้เยอะเลยเป็นประจำ
ทำให้เป็นนิสัยเลยทุกเดือน ทุกเดือนนะอ่า แล้วเงินออมนี้เป็นไปได้
ควรจะมีมากถึง สามถึงหก เท่า ของค่าใช้จ่ายรายเดือนอืม
แต่ละเดือนนะอันที่สามเลยบอกว่า
ถ้าเป็นมือใหม่ต้องไว้ใจกองทุนรวม
เพราะวันนี้เวลาที่เราออมปุ๊บเนี่ย
พอเราออมเสร็จปุ๊บเงินที่เราออมเนี่ยมันอาจจะลดค่าไปเรื่อย

วันนี้ข้าวเคยซื้อจานละ สามสิบห้า ใน ห้า ปี หก ปีน่าจะเป็นจานละ สี่สิบ

ตอนนี้ก็มีกองทุนรวมเต็มไปหมดในตลาดนะครับ
เข้าถ้าไม่แน่ใจตรงไหนเดินเข้ามาที่ธนาคารกรุงเทพก็ดูแลให้
นะครับเรามีทั้งกองทุนที่ลงทุนในหุ้น

กองทุนที่ผสมระหว่างหุ้นกับตราสารหนี้

หรือบางคนที่มีรายได้พอสมควรก็ลงทุนสำหรับลดหย่อนภาษี อ่า
สุดท้ายเลยอย่าลืมซื้อความอุ่นใจ
ด้วยการทำประกัน
หลายคนบอกไม่เอาประกันชีวิต

เราไม่ได้มีประกันชีวิตอย่างเดียวเราเรียกว่าประกันเพื่อประกันสุขภาพ
เวลาเราไม่สบายเวลาเรา ไม่ต้องใช้เงิน มากกว่าที่เราคิด ค่ารักษา

เช่นเราเดินไปหกล้มเราเดินไปโดนมีดบาด
หรือว่าโดนมีดบาดทำนู่นทำนี่ไม่ต้องไปควักเงินตัวเอง
ให้มีคนจ่ายให้ แล้วก็ในเรื่องของประกันชีวิตนะครับ
ต้องวางแผนนะต้องเริ่มวางแผนการลงทุนแล้วนะครับ

ขอบคุณนะครับพี่ดอสขอส่งคืนให้คุณคิงที่ห้องส่งเลยครับ

ครับคุณผู้ชมครับนั่นคือภาพรวมการลงทุน
เพื่อการลงทุนที่ดีและมีประสิทธิภาพประสบความสำเร็จในที่สุดนะครับ